และหนึ่งในข้อที่เกี่ยวข้อกำหนดจากพรกฉุกเฉินคือห้ามรวมกลุ่มกัน
ใช่ ห้ามชุมนุมกันเกินสองคนขึ้นไปไม่ใช่เฉพาะเรื่องเคอร์ฟิวเท่านั้น
มันมีหลายข้ออ่านกฎหมายให้ดีด้วยนะคะเพราะ ไม่อยากพูดคำนี้เลย
เป็นตำรวจเป็นตำรวจซะเอง ค่ะ ตำรวจจริงๆ ตำรวจ จริงๆใช่ไหม
รวมกลุ่มกินเหล้ากับเพื่อนอยู่ที่หน้าบ้านตัวเองช่วงเคอร์ฟิลล์
และมีตำรวจสายตรวจเขาได้รับแจ้งว่ากลุ่มนี้ดื่มเหล้ากันและสร้างความเดือดร้อน
คือส่งเสียงดังไงพอเมาแล้วก็เสียงดังเนี่ยนะคะ
สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนแถวนั้นก็เลยมาตรวจสอบดูเจอจริง
และก็เป็นคลิปปะทะคารมกันระหว่างตำรวจกับตำรวจค่ะ
ตีหนึ่งครึ่ง ลูกพี่ แยกวง
เชื่อผม เขาโทรมาอีกแล้วเนี่ย ครับ เนาะหรือจะให้ผมเรียกสองศูนย์มาเลย เนาะ ถ้า
กินก็กินในบ้านปิดประตูบ้านอะไรให้เรียบร้อยก็ได้
ด่านอีกนะ ได้ครับ โอเคครับ ได้ครับ ลองเก็บ
เก็บดิ เก็บเลย พูดดีๆได้

เราทำงานอะไรพี่ทำงานอะไร

ผมคนธรรมดาประชาชนทั่วไปอะพี่ เอาเก็บพี่

ครับ ผมไม่ได้ว่าพี่
เพื่อนพี่อะพูดจาให้มันดี

ผมประชาชนผมไม่ได้ขี้ข้าพี่

รอบแรกอะ พอพอ อืม อ่าพี่เรียกมา อ่า พี่เรียกมา
ยืนสำนักงานพี่ สิบ
วินาทีแรกของคลิปก็เหมือนจะดีนะ
เหมือนจะเก็บแต่ไม่เก็บ
เกิดการโต้เถียงกันนะคะ
ตำรวจที่เข้าไปตรวจเป็นตำรวจสายตรวจของสนบางพลัดค่ะ
เขาก็ไปเจอกลุ่มนี้นั่งดื่มเหล้ากันอยู่
และก่อนที่จะไปเจอเนี่ยเพราะว่ามีประชาชนร้องเรียนเข้ามา
การที่ไปเจอครั้งนี้และปรากฏเป็นคลิป
คือเป็นรอบที่สองแล้วนะที่สายตรวจสองนายนี้เข้าไปเจอ
ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำไมไม่ดำเนินคดี
หรือว่าช่วงนี้ตำรวจมาตั้งวงดื่มเหล้ามันสมควรหรือเปล่า
คำนี้ตำรวจมาตั้งวงดื่มเหล้าเพราะมีการเปิดเผยข้อมูล
เวลาถ้ามีอะไรเป็นคลิปเกิดขึ้นในสังคมออนไลน

ปรากฏว่ามีข้อมูลหนึ่งไปเจอว่าคนที่ปรากฏอยู่ในคลิปเป็นตำรวจ
ตำรวจนอกเครื่องแบบดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อนแถวบ้านเนี่ยนะคะ

ไปพบกับแม่ของอีกหนึ่งคนที่ปรากฏอยู่ในคลิป

และคุณแม่ท่านนี้เป็นเจ้าของบ้านด้วย
ชี้แจงว่าเพื่อนก็มาหาลูกที่บ้านแหละในคืนนั้นน่ะ
ตัวเองก็เลยทำกับข้าวให้นั่งดื่มกินกันอยู่หน้าบ้าน
ก็ไม่เห็นว่าไม่ได้ไปไหนไกลเนี่ยนะคะ
ส่วนเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่ได้เพิ่งไปซื้อมา

ยืนยันไม่ได้ส่งเสียงดังรบกวนชาวบ้านแต่อย่างใด

เรื่องนี้เองค่ะพลตำรวจตรีจิรพัฒน์ภูมิจิตรรองผบชนและโฆษกบชนเนี่ยนะคะ
กล่าวว่าได้รับรายงานเรื่องดังกล่าวแล้ว
โดยเฉพาะการที่ถูกระบุว่าบุคคลหนึ่งในคลิป เป็นตำรวจ
พลตำรวจตรีเจรพัฒน์บอกว่าบุกท่านะ
หากบุคคลในคลิปกระทำความผิดจริงต้องดำเนินในดำเนินการในมาตรการเดียวกัน
ซึ่งก็มีรายงานแจ้งเข้ามาแล้วนะคะ
ตำรวจที่ปรากฏอยู่ในคลิปเป็นตำรวจยศร้อยตำรวจโท
ตำแหน่งรองสารวัตรฝ่ายรับเรื่องราวร้องทุกข์สำนักงานจเรตำรวจ
เออเป็นตำรวจเองโดยสรุปเบื้องต้นออกมาเป็นแบบนี้
เรื่องจะเป็นอย่างไรการลงโทษจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวดูกันต่อ
ดูสิคนที่ถือกฎหมายทำผิดกฎหมายเอง
เอออย่าทำตามนะคะไม่ควรอย่างยิ่งเลย